คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่ขอนแก่นค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่บอกว่าช่วยแม่เธอหน่อยได้ไหม
แม่เธอถูกอดีตสามีที่เลิกกันไปเป็นปีแล้วตามมาทำร้ายร่างกายค่ะ
เคยแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะแต่ผู้ชายคนนี้ไม่หยุด
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่เธอบอกว่าเนี่ยมันเป็นหลักฐาน
แม่ของเธอก็คือนางอีทอายุสี่สิบสี่ถูกนายสถิตอายุสามสิบเจ็ด
นี่จิกหัวแล้วลากไปกับพื้นแบบนี้ค่ะนี่ถีบหัวด้วย
โอ้โห อันนี้คือช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านค้าอยู่ในพื้นที่ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
และภาพที่เห็นตรงนี้ลูกสาวบอกไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่แม่ถูกอดีตสามีทำร้าย
โดนทำร้ายหลายครั้งมากทั้งที่เลิกกันไปเป็นปีแล้ว
ล่าสุดถือมีดมา มาขู่ทำร้ายคนในบ้าน

พยายามจะพังประตูเข้าไป
อยากจะเอาตัวแม่เธอออกมาเพื่อทำร้าย
โชคดีเพื่อนบ้านมาเห็นมาช่วยเอาไว้นะคะ

ทีนี้ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวล
อยากให้ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อย
ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนฆ่าตายกันก็ได้
นอกจากนี้ค่ะใครขับรถผ่านที่บ้าน

จะไปไล่แทงเขาเขาก็วิ่งหนีตายกันนะคะ

ตำรวจสายตรวจสพเมืองเขาก็ไประงับเหตุนะคะ

ตัวผู้ก่อเหตุหนีไป
ยึดรถและมีดเอาไว้เพราะว่าเขาทิ้งเอาไว้นะคะ

ตัวแม่เนี่ยร้องไห้เลยลูกสาวบอก
แม่บอกว่าเลิกแล้วเลิกเด็ดขาด
นี่ดูมีดที่เอามาก่อเหตุสิคะคุณผู้ชมโอ้โห
ตัวแม่บอกไม่เอาแล้วไม่ต้องมาง้อนะไม่ต้องมาขอโทษด้วยไม่อยากถูกทำร้ายอีกแล้ว
คือทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ก็คือตัวอดีตสามีคนนี้นะคะเสพยาค่ะ
ไม่ก็ดื่มเหล้ามาค่ะแล้วก็มาทำร้ายเธอ
แล้วการที่เขามาอารวาสกับอีทบ่อยนี่คือเขาอยากคืนดีกับอีทหรือว่ายังไง
ก็อยากคืนดีค่ะแต่หนูไม่กลับ
เราขออยู่กับลูกกับครอบครัวใช่ไหมคะ

ก็มาอารวาสแล้วก็ทำร้ายข้าวของบ้าง
ป้าจะขังพวกหนูไว้ค่ะแต่แม่จะดื้อออกมา
แม่ก็จะมาคนเดียวแล้วเขาก็ทำร้ายแม่
เพราะว่าคือมันบ่อยแล้วตอนหนูเป็นเด็กเขาก็จะทำร้ายหนูเหมือนกันนะคะ
พยายามจะแทงใครมาก็แทง
ถ้าถ้าเมื่อคืนพลาดโดนน้องเขาไปยังไม่รู้เลยจะเป็นยังไง
แล้วไม่ก็ถ้าเมื่อคืนถ้าเขาพังบ้านเข้าไปได้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ใช่ไม่รู้ว่าต้องรอให้ใครตายหรืออะไรก่อน
สุดท้ายตำรวจไปจับตัวได้ค่ะนายสถิตหรือในแคทอายุสามสิบเจ็ดปี
ผู้ก่อเหตุน่ะนะคะนี่ที่นั่งอยู่แบบนี้นะคะ
ไปจับตัวได้ที่บ้านเริงหมู่แปดตำบลโคกศรี นอนอยู่ค่ะ
นำตัวไปสอบปากคำก็รับสารภาพอ้างแบบนี้
บุกไปเพราะรัก ทำไปเพราะรักรักอดีตภรรยาคนนี้มาก
แต่พอไปถึงทีไรไม่มีใครต้อนรับผมเลย
ก็ไปแต่ละทีเมาเหล้าเมายาไปอะนะคะใครจะไปต้อนรับคะ
เขาบอกว่าก็ไอ้ช่วงที่มันเกิดเหตุเนี่ยโมโห
จะไปหาอดีตภรรยาแต่คนในครอบครัวของอดีตภรรยา
ซ่อนตัวอดีตภรรยาไว้ไม่ยอมให้ออกมาเจอ
ก็เลยโมโหเอามีดเสียบประตูไปสี่ครั้ง
โอ้โหแบบนี้โดนข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ทำให้เสียทรัพย์นะคะนี่ค่ะก็สุดท้าย
โดนน่าจะโดนตรวจเรื่องของยาเสพติดอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ อืม
นี่นะคะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า
คือแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็น้อยเนื้อต่ำใจบอก
ลูกแม่โดนจับอีกแล้วไม่เคยทำให้พ่อแม่ภูมิใจเลย
หลังตำรวจมาจับไปดำเนินคดีแม่พูดเลยว่าแม่ไม่ประกันนะ
ไม่มีเงินหรอกที่จะไปประกันลูกนิสัยแบบนี้
แล้วไอ้ค่าเสียหายที่ลูกไปก่อไว้ ครับ
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปชดใช้ค่าเสียหายไปซ่อมอะไรให้เขาเลยอะค่ะ อ่า
นี่ลำบากคนข้างหลังอีกนะเนี่ย ลำบากพ่อลำบากแม่ไปอีกค่ะ